ย ส่ง ข้อความไลน์มาพูดคุยกันรวมไปถึงตอบคำถามลุ้นรางวัลด้วย ใช่แล้ว ค่ะ

นี่เลยครับพี่ฝนสาวผู้โชคดีที่ถูกรางวัลเนี่ยแล้วขอลาออกจากงาน
อยากรู้ว่าสาวในข่าวคนนี้เธอถูกรางวัลที่เท่าไหร่
นะคะ ถ้าดูเราตั้งแต่ต้นจนจบรับรองว่าตอบถูกอย่างแน่นอนนะคะครับ
สาวคนนี้ถูกรางวัลที่เท่าไหร่จนทำให้ต้องลาออกจากงานเลย
ลองคิดจินตนาการดูก่อนนะยังไม่ได้ดูข่าวนะ
ลองถามตัวคุณผู้ชมเองต้องถูกรางวัลเบอร์ใหญ่ขนาดไหนถึงลาออกจากงาน
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมาตามลุ้นตามหาคำตอบกันนะครับ
แน่นอนฮะวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราก็หลากหลายด้วย
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ทั้งนั้นอย่างแรกเลยนะครับ
หนุ่มคนนี้อ้างว่าคิดถึงยายก็จะไปหายาย
แต่ไปแบบไม่ธรรมดาก็เล่นขโมยรถกระบะขับไปหายาย
เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าต้องติดตาม

หนุ่มใหญ่ค่ะไปนวดแผนโบราณแต่พกเงินไปไม่พอ
เจอแจ้งความจ้า สุดท้ายจะจบยังไงต้องติดตามค่ะ
ส่วนข่าวนี้ฮือฮาทั้งโลกโซเชียลและโลกประเทศไทย

สาวคนนี้ถูกรางวัลฮะดีใจถึงขั้นไปขอลาออก
ยังไงซะเดี๋ยวตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

นั่นน่ะสินะเอาเอาเดี๋ยวได้รู้กัน

เรื่องของเรื่องวันก่อนมันมีประเด็นว่านุ่มคนหนึ่ง
ขับมอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดไปหาแฟนเขาอ้างอย่างนั้นนะ
แล้วพอไปถึงที่จังหวัดนั้นที่ตราดเนี่ย
กลายเป็นว่าแฟนอยู่กับคนอื่น
กลายเป็นเรื่องราวเข้าใจผิดส่วนตัวเขาก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจ
วันนี้มีคำตอบและมีเรื่องราวต่างมาเฉลยว่าทำไมหนุ่มคนนี้ถึงร้องไห้
แล้วจริงแล้วผู้หญิงคนนั้นเขานอกใจแฟนจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ค่ะ ไปดูกันหน่อยฮะ ก็คุณไม่ปรับปรุงตัวไงคะ คนอะเกือบเป็นล้านนะคะ ของปีที่แล้ว แล้วแล้วคุณทำงานคุณไม่ได้ทำตลอดนะ คุณทำทำหยุดหยุดแต่
เพราะมีภาระรถลูกสวนหยุดหาไม่ได้ เพราะฉะนั้น นี่ พ่อหนุ่มต้นเรื่องครับ ค่ะ
นั่งคุกเข่าร้องไห้อยู่ที่ต้นขาของผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้นี่แหละครับที่ผมบอกว่าเธอบอกเธอเสียหาย
เพราะวันก่อนผู้ชายคนนี้เดี๋ยวจะให้ดูคลิปต้นเรื่องนะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยลงทุนขับรถจากชนบุรีเพื่อจะมาหาผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่อยู่ที่จังหวัดตราดเขาบอกว่าจะมาหาแฟน
สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ามาเจอแฟนของเขาอยู่กับผู้ชายคนอื่น
เขาเลยเสียใจแล้วไปนั่งอยู่ข้างทางจวดจวดจวด
จวดเบียร์ อ๋อจวดเบียร์
เมาแล้วร้องไห้เสียใจจนเป็นข่าวคราว
นี่ครับนี่คือคลิปต้นเรื่องครับ
นั่งจวดอยู่อย่างนี้แล้วร้องไห้
สักพักโทรศัพท์กลับไปหาแม่เขาบอกว่าผมไม่มีแรงแล้วผมไม่มีแรงผมแพ้ผู้หญิงคนนี้
กลายเป็นว่าหลายคนมาแสดงความคิดเห็นสงสารพ่อหนุ่มคนนี้บอกว่าโอ้โหคุณมาเจอแฟนนอกใจ
นั่นคือข่าวแรกที่ออกไปแต่กลายเป็นว่าเรื่องราวมันกลับตลปัด
เพราะว่าผู้หญิง ที่เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหายมาทำข่าวอย่างนี้ได้อย่างไร
คือเรื่องของเรื่องเขาเลิกกันแล้ว
อย่างแรกต้องรู้ก่อนนะว่าเลิกกันแล้ว
แล้วมันมีสาเหตุครับอย่างนี้ครับพี่ฝนครับ
ผู้หญิงเขาบอกว่านายคนนี้ที่ชื่อนายวัญชัยเนี่ย
ประพฤติตนไม่ดี ทั้งเล่นการพนันแล้วมีปัญหาสร้างแต่เรื่องมาให้เธอตลอด
หลักคือติดการพนันนั่นแหละครับ
เธอก็เลยขอเลิกลาเคยให้อภัยมาแล้ว
แล้วกลับไปคืนดีกันแล้วถึงสี่ครั้งสี่ครา
แต่ตอนนี้เธอบอกว่าไม่ไหวจะเคลียร์ขอไปเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่
นายวัญชัยเนี่ยขับขี่มอเตอร์ไซค์จากไหนชนบุรี

มาหาผู้หญิงคนนี้ที่จังหวัดตราด
โอ้โหแล้วเนี่ยฮะภาพเหตุการณ์ในวันนั้นยังคงตราตึง
ก็เพราะอะไรอะชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เห็นแล้ว
ท่าทางนายคนนี้ แปลกๆ ตอนแรกสงสาร สงสารครับพี่ฝนครับแต่ สุดท้ายสงสารไม่ไหว สงสารไ ง ค่ะ ค่ะ
เพราะท่าทางของผู้ชายคนนี้เริ่มเปลี่ยนจากอาการร้องไห้
เป็นเริ่มคลุ้มคลั่งเหมือนกับว่าควบคุมตัวเองไม่อยู่
จนทำให้ชาวบ้านแถวนั้นต้องโทรไปตามตำรวจ และ กู้ภัยมาช่วยเคลียร์ช่วยจนจับอย่างนี้ เลยเนี่ย ตอนแรกดูเหมือนสงสารแต่กลายเป็นว่าเหมือนจะ ตำรวจมา ช่วย เคลียร์ อื ม
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาว บ้านแถวนั้นไงครับ สุดท้ายพอตอนแรกเนี่ยข่าวนี้ออกไปอะตัวผู้หญิง เองที่เป็นอดีตแฟนของผู้ชายคนนี้เธอรู้สึก ว่าเฮ้ยเฮ้ยกลายเป็นว่าเธอเสียหาย ก็เลยขอให้นักข่าวมาช่วยทำข่าวเลยแล้วเดี๋ยว จะเล่าความจริงใน ค่ะค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ ใช่ ๆ อา
มุมของเธอให้ฟังก็เลยเป็นภาพของผู้ชายคนนี้นายวัญชัยเนี่ยมานั่งคุกเข่าขอโทษผู้หญิงคนนี้
ในช่วงเวลาที่นั่งคุกเข่าขอโทษก้มหน้าก้มตานี่นะ
แฟนใหม่แฟนใหม่ของผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ด้วย

นักข่าวก็อยู่ด้วยเพื่อเป็นศักขีพยานพยานค่ะเป็นศักขีพยาน
ในเรื่องนี้เคลียร์กันให้จบว่า เออสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ ค่ะ
สรุปยังไงล่ะผู้ชายคนนี้จะกลับบ้านไหม

แล้วผู้หญิงคนนี้สุดท้ายเธอก็ยังใจดีนะ
ให้อยู่ที่บ้านเพื่อพักชั่วคราวก่อน

เพราะว่าเขาก็ต้องอยู่กับแฟนใหม่เขาถูกไหม
คือมันยังดีอย่างหนึ่งที่ว่าแฟนใหม่เขาก็ไม่ได้เอาเรื่องนะ
แล้วก็สรุปแล้วคุยกันเนี่ยด้วยความสงสาร
ก็ปล่อยให้นายวัญชัยเนี่ยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน

มีเรี่ยวมีแรงพอจะ ขับมอเตอร์ไซค์ ค่ะ

ก็คงจะปล่อยให้กลับไปเอง
ให้สถานการณ์คลี่คลายนะคะ เข้าใจ

แต่บางทีเราต้องกลับมาดูที่ตัวเรา
ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้รักนี้ต้องเลิกลากัน
ใช่แล้วค่ะก็ไม่เป็นไรผู้หญิงมีเยอะในโลกนี้

ไปดูกันต่อค่ะหนุ่มใหญ่คนนี้ค่ะไปนวดแผนโบราณค่ะ
นวดสองชั่วโมงยังไงไม่รู้ สามพันสองร้อย บาท
นวดยังไงเนี่ยสรุปแล้วไม่มีเงินจ่ายค่ะ
พอไม่มีเงินจ่ายเจ้าของร้านเขาก็เลยต้องแจ้งตำรวจมาช่วยเคลียร์ให้
แต่สุดท้ายก็ยังเคลียร์ไม่ลงตัวเคลียร์ไม่ได้
ผู้ชายคนนี้ก็เลยโทรไปหาใครรู้ไหม
ใครครับ เมียจ๋ามาจ่ายให้หน่อยจ้า
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อตีส
เนี่ยไปนวดกันยังไงตีสามเนี่ย
มันน่าสงสัย มาปวดเมื่อยกันตอนตีสาม ไม่รู้นะ ตีสามค่ะวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสภ.เมืองตราดไปที่ร้านนวดแผนโบราณแห่งหนึ่งในซอยเทศบาลห้าตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะครับ
หลังเจ้าของร้านนี่เขาโทรไปแจ้ง ว่ามีลูกค้าคนนึงเนี่ยคิดจะใช้วิทยายุทธ อืม
ยังไง สงสัยดูหนังจีนมากไปชงเชงชงเชง ชักดาบค่ะ ไม่ยอมจ่ายค่านวดนะคะ
พอไปถึงนะคะก็พบพนักงานนวดห้าสาวห้าคนนั่งคุมเชิงอยู่หน้าร้าน
สอบถามว่าเนี่ยมีลูกค้าชายคนหนึ่งนะอายุห้าสิบปีมาใช้บริการนวดแผนโบราณ
ตกลงราคากันที่ สอง ชั่วโมงเนี่ย สามพันสองร้อย บาท แต่พอนวดเสร็จแล้วเนี่ยจ่ายเงินไม่ครบครับ
อ้างว่าจะโอนให้อ่าแต่พอเจ้าของร้านเขาเช็คบัญชีเนาะ
เขาบอกว่าไม่มีเงินโอนเข้ามาก็เลยเค้นถามสุดท้ายก็ยอมรับค่ะ

คือมีจ่ายแค่พันห้า เท่านั้นเองนะคะบอกว่ามีเงินแค่นี้
ไม่ได้คิดจะชักดาบอะไรเลยติดตัวมาแค่นี้ก็ออกอุบายว่าเดี๋ยวจะโอนให้นะคะ
สรุปแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตัดสินใจค่ะขั้นเด็ดขาด

โทรหาเมียจ้ะเมียจ้าเมียจ๋ามาช่วยจ่าย แทน เมีย จ๋า

เออก็สรุปตอนนี้ไม่มีรายงานนะคะว่าผู้ชายคนนี้เป็นอย่างไร
อ้าว เดี๋ยวนะ จบลงที่ตรงนี้เหรอ?
จบตรงที่ตรงนี้ก็เมียมาจ่ายให้เคลียร์แล้ว
แต่ไม่รู้ว่าชีวิตผู้ชายคนนี้เป็นอย่างไรต่อไปนะคะ
เราก็ไม่ได้ติดตามต่อนะคะให้คิดเอาเองก็แล้วกัน

เดาเดาออกไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้น
น่าจะไปจบอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่ได้ป่วยนะ
ก็หวังว่าจะไม่ปวดเมื่อยอีกนะคะ
คุณเมียก็คงจะนวดให้
คาราเบลเลยนะคะ กลัวจะนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า

เวลาไปเที่ยวไปที่ไหนพื้นที่ที่มีคนเยอะต้องระมัดระวัง
คนที่เขาพบเนี่ยเขาก็ไปให้กับนักดนตรีนักร้องนักร้องดังด้วยนะ
ส่วนมากก็จะประกาศไง ใคร อืม
ใครทำกระเป๋าหล่นหายมาเอานะ

ใช่ครับให้ช่วยตามหาอีกแรงแต่
ดนตรีซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังคนนี้
ประกาศตามหาเจ้าของแบบนี้ผมถามคำหนึ่ง

เธอลืมกระเป๋าที่งานคอนเสิร์ต
รีบมาเอาเถิดก่อนมันจะหา
เปิดดู
ถุงยางอนามัย
มันใสไม่ใหญ่แค่สี
มีบัตรประชาชนเป็นผู้หญิง
รวยไม่จริง มีเงินแค่ร้อย
ค่าเข้าคอนเสิร์ตนะก็เบิดไปจอย
หนึ่งร้อยไว้กลับคอนโด โอ้ โอ้ยน่ารักน้องเบิ้ล เบิ้ลปทุมราช พี่เบิ้ลปทุมราช เล่นร้องอย่างเงี้ย เป็นผมผมก็
ไม่ขึ้นไปเอาหรอกครับ ไม่ขึ้นไปเอาเพราะอะไรคะ?
ก็มีเงินแค่ร้อย

ตายแล้วไม่กล้าพูด แต่อย่างนี้ก็คงเป็นการร้องเพลงแซวกันขำๆคุณผู้ชมครับ
แต่คลิปนี้พอเอาไปลงในโลกโซเชียลโอ้โห
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเพียบเลยว่าพี่เบิ้ลปฐุมราช
ร้องตามหาเจ้าของกระเป๋าสตางค์
ร้องแบบนี้ถามคำเขามาเอาหรือยังเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาในงานคอนเสิร์ตที่ซีบาร์
ตลาดหัวถนนอำเภอบางพลีที่จังหวัดสมุทรประการ
แฟนคลับเขาเจอกระเป๋าสตางค์หล่นกลางงานไง

ช่วยหน่อยประกาศตามหาเจ้าของกระเป๋าให้หน่อย
พี่เบิ้ลแกก็จัดให้เลยมาเป็นเพลงแซวยับเยินเลยทีเดียว
จริงนะไม่แน่ใจสรุปไปเอาหรือยัง
แต่เจ้าของโพสต์เขาก็มาอัปเดตนะว่า
สุดท้ายก็มีเจ้าของมารับแล้วฮะ
แต่คาดว่าจะเป็นการติดต่อรับหลังเวที

นะมันก็นิดนึงนะมันก็นิดนึง
ก็แซวนะคงไม่ได้มีอะไรมากหรอก
เป็นมิติใหม่ของการประกาศหาเจ้าของแบบว่านะคะ

เอาจริงนักร้องลูกทุ่งหลายคนเป็นอย่างนี้

เดี๋ยวเดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้ดูถ้าเกิดมีแบบนี้นะ

ข่าวนี้นะคะในโลกออนไลน์เนี่ยเขามีข้อความปรากฏประเด็นเรื่องของสภากาชาดไทย
เขาบอกว่าสภากาชาติไทยเนี่ยจำหน่ายเลือดที่คนไปบริจาคเนี่ย
คือขายอะแต่เขาบอกว่าจริงแล้วข่าวนี้ไม่ใช่นะข่าวปลอมนะ
ข่าวปลอมสภากาชาติไม่ได้จำหน่ายนะคะ
แต่ไปดูกันหน่อยว่ามิติต่างในเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรกันบ้าง

ซึ่งข้อมูลนะคะที่บอกว่าทางสภากาชาดไทยเนี่ย
จำหน่ายเลือดที่ได้จากการบริจาคฟรีให้กับโรงพยาบาล
ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวปลอมนะคุณผู้ชม
เนื่องจากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย
ให้บริการโลหิตและส่วนประกอบโลหิตแก่โรงพยาบาล
เพื่อใช้รักษาผู้ป่วยโดยไม่ได้จำหน่ายหรือคิดค่าโลหิต
แต่อย่างนี้ครับมันจะมีหนึ่งมิติหนึ่งมุมก็คือ
เรื่องของการขนส่งขนย้าย
ใช่เพราะว่าทุกอย่างมันก็จะมีต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างนะคะ
ก็จะมีเรื่องต้นทุนด้านวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง
ได้แก่ค่าห้องปฏิบัติการต่าง
ค่าเวชพันธุ์ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งค่าขนส่งอันนี้ก็สำคัญนะคะ
แล้วก็ต้นทุนระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ
ที่ใช้ควบคุมข้อมูลโลหิตทั่วประเทศ
เพื่อให้การส่งต่อโลหิตทุกยูนิตเนี่ย
มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานสากลด้วย
ทั้งหมดที่พูดมามันก็มีค่าใช้จ่ายไง
เป็นค่าใช้จ่ายนะคะค่าน้ำหมูกน้ำมันอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าไม่ใช่ค่าที่แบบซื้อโลหิตไม่ใช่
เงินต่างพวกนี้เขาไม่ได้เอาไปทำกำไรนะ
เพราะราคาต่างมันถูกกำหนดโดยกรมบัญชีกลาง กรมบัญชีกลางนะคะ
ซึ่งศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ย
ส่วนที่มันขาดไปเนี่ยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติจะรับผิดชอบเองทั้งหมด

ประกอบกับเขาก็ได้รับงบประมาณดำเนินการบางส่วนจากรัฐบาลมาช่วยเหลือด้
ฉะนั้นที่มีข่าวไปว่าสภากาชาติจำหน่ายเลือด
ไม่จริงนะคะเป็นข่าวปลอมนะคะดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ
แล้วก็อย่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวนี้ในช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ครับ
ถ้าอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็เข้าไปสอบถามได้ที่
เข้าไปสอบถามได้เลยค่ะ

ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยไปบริจาคเลือดด้วยถ้ามีโอกาส นะครับ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ฝนเป็นคนหนึ่งที่อยากบริกะอยากบริจาคเลือดมากแต่ทำไม่ได้ เพราะ โอ้โห

งั้นไปเพิ่มน้ำหนัก ไม่ได้เดี๋ยวเพิ่มหนักเดี๋ยวอ้วนน้ำหนักไม่ถึง

มันมีมากมายหลายวิธีนะครับแต่ถ้าสุขภาพดีแข็งแรง
พร้อมแล้วก็ก็ไปบริจาคเลือด กัน มัน เหมือนเป็นการต่อชีวิตให้กับคนอื่นด้วยนะคะ
มาที่ข่าวที่เราปักหมุดเอาไว้เป็นไฮไลท์
เรื่องราวของการตอบคำถามที่จะได้ลุ้นของรางวัลอยู่ที่ข่าวนี้
ติดตามกันหน่อยผมเชื่อว่าเป็นฝัน

จะรางวัลอะไรก็ได้ถ้าถูกแล้วอยากจะได้ใช้เงินอย่างเต็มที่

จนได้ลาออกสมใจครับ
นี่ หนูขอลาออกค่ะ แดวมาเบิ่งดู หนูน่ะซื้อมาตั้งหลายเลยนี่ หนูอยู่แปดปีหนูซื้อ ปาด

เยอะเลยเหรอถึงขั้นลาออกเลยเหรอ
ชาชนชาวไทยทั่วประเทศแอบอิจฉา เนี่ยครับพอคลิปนี้ออกไปนะฮะโอ้โหหลายคนก็มาดูมาคอมเมนต์กันเยอะ เออ ค่ะ
บอกว่าโอ้ยนี่ถูกลอตเตอรี่เยอะเลยเหรอถึงขั้นลาออกเลยเหรออิจฉาสิครับผมก็คนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้ครับ พี่ฝน
ชื่อว่าคุณอายหรือนางสาวอริสาศรีหานาวีอายุสามสิบเอ็ดปี
เธอบอกนะว่าเธอน่ะขออนุญาตลาออกเลย
เนื่องจากถูกลอตเตอรี่หลายใบเกิน
ออกไปใช้ชีวิตเพราะตอนนี้มีอิสระทางการเงินแล้ว
เธอว่าอย่างนั้นนะนี่ดูเพื่อนร่วมงาน
อิจฉาดูสิ
เอาให้ดูกันเอาจริงมันก็เป็นคอนเทนต์นะ
แต่เดี๋ยวดูหน่อยว่าเธอถูกจริงหรือว่าถูกแบบขำกันแน่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงไปหาคำตอบ
แล้วไป เจอกับคุณอาย คุยกันหน่อย ค่ะ ค่ะ
คุณอายเล่าให้ฟังหน่อยไอ้คลิปนี้ ตอนนี้มันดังไปทั่วประเทศแล้วนะยังไง

เธอก็เล่าและพูดคุยกับทีมข่าวของเราแบบนี้ว่า

เธอทำงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี
เขตสุขภาพที่แปดในตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล
เป็นพนักงานราชการทำงานอยู่ที่นี่แปดปี

สักวันจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง

แล้วจะเดินไปบอกกับหัวหน้าบอกหนูขอลาออก
ไปใช้ชีวิต นั่นคือความฝัน นะ
แต่ที่ผ่านมาเธอบอกอย่างนี้ครับว่า

อายไม่เคยใกล้เคียงกับรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ

เคยถูกเยอะสุดคือรางวัลที่ห้า

และ ตอนนี้เธอก็เลยมีแนวคิดใหม่

ก็พอประมาณอยู่นะสักสองพัน อะแล้วเธอบอก สองพันก็พอสมควร
และที่สำคัญเธอบอกว่าเธอไม่คาดหวังกับรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ไม่คาดหวังก็ เท่ากับ ไม่เสียใจ เธอว่าอย่างนั้นนะแล้วประกอบกับช่วงโควิดที่ผ่านมานี่ไม่ คาดหวัง ใช่ แล้ว
เธอบอกว่าเธอกับแฟนหันมาหารายได้เสริมด้วยการเปิดร้านขายเบอร์เกอร์
อืม เนี่ยร้านนี้แหละคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงไม่เกี่ยวกับลอตเตอรี่
เพราะว่าพอเปิดร้านขายเบอร์เกอร์
เฮ้ยมันไปได้ดีฮะ เออขายดิบขายดี ขายดีใช่ไหมคะ
แล้วจริงสองคนเขาคุยกันแล้วคุยกับแฟนเขาแล้วบอกว่า
สุดท้ายอยากลาออกมาเปิดกิจการส่วนตัว
ทำอย่างนี้สบายใจกว่าแต่จังหวะมันได้

งวดก่อนเธอดันถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ที่เป็นปึ้งเนี่ยคือถูกเลขท้ายสองตัวทั้งปึ้งเลย
ประมาณนั้นแหละไม่แน่ใจว่าทั้งปึงหรือเปล่า
เพราะว่าเธอเองไม่ขอบอกจำนวน
อย่างคลิปนี้เธอทำออกมาเพื่ออธิบายความกับคลิปก่อนหน้านี้
ที่หลายคนไปดูและคอมเมนต์กัน
สุดท้ายเธอก็บอกนะว่าอย่าดราม่าอย่าดราม่า
ไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ถูกรางวัลใหญ่
แต่ถูกแค่เลขท้ายสองตัวแต่ไม่ขอบอกจำนวนว่ากี่ใบ
เพราะฉะนั้นก็คือ
เธอก็ลาออกแล้วสุดท้ายในวันนั้นที่ถ่ายคลิป
แฟนมาด้วย แฟนมา
ก็คือมารับแฟนแล้วก็มารับเอาเงินไปขึ้นธนาคาร
ก็ไปขึ้นหรือเปล่าอะไรยังไงเราก็ไม่รู้
แต่เขาสบายใจที่ว่าเดี๋ยวเขาลาออกไปขอทำธุรกิจส่วนตัวดีกว่า
เอางี้เราถามไปใช่ไหม
ว่าเธอถูกรางวัลที่เท่าไรเธอถึงลาออกจากงาน
ถูกรางวัลอะไร เออรางวัลอะไร

เดี๋ยวทีมงานจะคัดเลือกใครเป็นผู้โชคดี

ไปกันต่อข่าวนี้นะคะก็ยังมีความเศร้าสลดอยู่นะคะ
ก็คือจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกาหลีใต้

ใช่ค่ะก็มีคนไทยของเราเสียชีวิตด้วยนะคะ
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเขาได้นั่งรถตู้ค่ะไปรับศพของลูกสาว
นั่นก็คือคุณครูแบมนะคะที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกาหลีใต้นะคะ
ส่วนคุณแม่ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงที่จะไปรับลูกสาวค่ะ
ก็เลยรออยู่ที่บ้านเพื่อประกอบพิธีการทางศาสนา

ใช่ใช่แล้วโอ้โหเศร้าเศร้าแทนเลยนะคะ
ช่วงสามทุ่มครึ่งนะคะที่ผ่านมานายสาครนะคะมาแก้ว
หรือว่าเป็นคุณพ่อของครูแบมนะคะ
พร้อมด้วยญาติญาติรวมเก้าคน
เดินทางมาจากบ้านที่เพชรบูรณ์นะคะ
ไปถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิด้วยอาการที่แบบ
เนี่ยค่ะเศร้าโศกมากเลยเพื่อรอรับศพ
นางสาวณัฐธิชามาแก้วหรือว่าครูแบมนะคะ ครับ
แล้วก็ในช่วงสี่ทุ่มนะคะทางท่านพนท่านเอกอัครราชทูต
เกาหลีใต้ประจำประเทศไทยพร้อมด้วยภรรยาเนี่ย
ท่านก็ได้เดินทางมามาเยี่ยมในสาครด้วยนะ
พร้อมกับญาติญาติของครูแบมนะเพื่อให้กำลังใจ
ซึ่งท่านได้บอกกับญาติว่าในนามของรัฐบาลประเทศเกาหลีใต้เนี่ย
สถานเอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทยพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
แล้วก็พร้อมที่จะไปร่วมสวดอภิธรรมศพครูแบมในวันที่เก้าด้วย
แล้วก็ร่วมพิธีชาปนกิจศพในวันที่สิบ
พฤศจิกายนที่จังหวัดเพชรบูรณ์อีกด้วยนะคะ ครับ
จนช่วงเวลาห้าทุ่มเนี่ยเจ้าหน้าที่ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
ก็ได้นำศพครูแบมเดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะ
จากนั้นก็เตรียมนำศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา ที่บ้านเกิดนะคะ ครับ
ก็จะประกอบพิธีเป็นเวลาห้าวัน ถึงจะทำพิธีชาปนกิจนะคะ อืม
ณวัดปากห้วยขอนแก่นตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
ในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ อืม
ซึ่งทางด้านของคุณแม่ของครูแบมนะคะไม่ได้เดินทางมา
รอรับศพลูกสาวเพราะว่าคือมาไม่ไหวค่ะ
ยังอยู่ในอาการเศร้าโศกแล้วก็เสียใจ
เพราะว่าลูกสาวคนเดียวจากไปแบบนี้
คือคุณแม่ก็บอกว่าขอรออยู่ที่บ้านแล้วกัน
จัดเตรียมสถานที่ประกอบทำพิธีบำเพ็ญกุศล
รอที่บ้านแล้วกันเพราะแม่ไม่มีเรี่ยวแรงจะเดิน
ใจอย่างหนึ่งนะไอ้ตอนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ย
แล้วไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้แล้วต้องรอลุ้นอยู่หลายวัน
ใช่ จนสุดท้ายพอได้ทราบข่าวแล้วมีการยืนยันออกมา
โอ้โหครอบครัวทำใจลำบากจริง
เรารู้สึกเลยว่านี่แบบหัวใจแตกสลายของคุณแม่เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ
ก็ขอแสดงความ เสียใจกับครอบครัว ของของคุณพ่อกับคุณแม่ด้วยนะคะ ครับอะ

หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว
อ้างว่าคิดถึงคุณยายก็อยากไปหาคุณยาย

แต่ไอ้วิธีการไปหามันแปลก
เล่นขโมยรถกระบะของชาวบ้าน
แล้วขับไปหามันใช่เหรอพี่
รถคันนี้พอขโมยไปแล้วเนี่ยพี่ตั้งใจว่าจะไปทำอะไร

พี่ยืนยันได้ไหมว่าพี่ทำครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครับครั้งแรกอะ อ่า เนี่ย
เพราะว่าแค่ขับกลับไปหายายแล้วจะขับกลับมาคืนไหม
นั่นไง จะเอามาคืนหรือเปล่า
แต่การขโมยไปเนี่ยต่อให้เอามาคืน
ความผิดเกิดขึ้นแล้วไปขโมยของคนอื่นเขาไง
อะอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือคำรับสารภาพของนายอัธพลมะเดื่อหรือนน
นายนนท์คนนี้บอกกับนักข่าวสั้นบอกว่าคิดถึงยาย
จะขับรถไปหายาย ตำรวจนะฮะจับกลุ่มตัวได้
ก็มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
หน้าตลาดสุมาลีในตำบลมาบขาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
คดีนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเพราะว่านางสาวจามจุรีเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจว่า
รถกระบะของเธอที่จอดเอาไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เมื่อช่วงสักตีห้าของวันที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาถูกคนร้ายขโมยไป
ชุดสืบสวนครับก็เร่งหาบ่อแสจนไปพบรถกระบะคันดังกล่าว
ขับอยู่บนถนนสายสามหนึ่งเก้าหนึ่งเตรียมมุ่งหน้าไปอำเภอปลวกแดง
ตำรวจก็ต้องติดตามไปเนาะสุดท้ายจับกลุ่มตัวนายนนท์ได้
นายนนท์ก็สารภาพนะว่าวันเกิดเหตุตอนแรกเขาขี่รถจักรยานยนต์
คือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปซื้อของแล้วดันไปเห็นรถกระบะคันดังกล่าว
จอดจอดโดยไม่ดับเครื่อง

ฉวยโอกาสขับออกมาแล้วทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเอาไว้ที่จุดเกิดเหตุ
เขาอ้างว่านี่เพิ่งทำครั้งแรก
ทำไปเพราะคิดถึงยายอยากจะขับรถกระบะคันนี้ไปหายาย

โอ๊ยแต่คุณขโมยของเขาไง
แต่อย่างนี้ครับตำรวจเองไม่ปักใจเชื่อ
เพราะเดี๋ยวต้องสืบต่อว่านายคนนี้เกี่ยวข้องไหม
กับพวกแก๊งขโมยรถกระบะแล้วส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน อ่า

เพราะส่วนใหญ่เวลาขโมยรถไปเนี่ยเขาก็ไปขาย
ยังประเทศเพื่อนบ้านหรือก็ไปชำลงชำแหละ
หรือไปเปลี่ยนไปสวมทะบงทะเบียนมันมีวิธีการหลากหลาย
ยังโชคดีนะเคราะห์ดีนะสำหรับเจ้าของรถที่ได้รถคืนนะครับ
ใช่ค่ะโชคดีที่ได้รถคืนส่วนฝนโชคไม่ดี

ก็คือว่ารถหายเหมือนกันเคยรถหายแล้วก็หายไปเลยแล้วก็ไม่ได้คืนด้วย
มันมีแบบนี้ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาคงแบบถอดอะไรออกหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ก็ต้องฝากกันนะจะจอดรถที่ไหนอะไรยังไงต้องระวังอย่างเคสนี้จอดทิ้งเอาไว้แล้วก็เปิดเครื่องสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้ด้วย
ก็คือพร้อมขับค่ะเพราะฉะนั้นพยายามดับเครื่องแล้วก็พยายามแบบ ล็อกให้ดีนะคะ ล็อกให้ดี
เป็นกำลังใจให้ก็โชคดีที่ได้รถกลับคืนมา
แล้วก็โชว์โชว์ช้างน้อยด้วยกับศรีกา
แต่ตอนนี้โดนจับศึกแล้วค่ะ ไปดูเหตุการณ์กันค่ะ ครับ
แหละคลิปนี้นะคะมีผู้หญิงรายหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ร้องเรียนนะคะผ่านเพจสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช
เป็นคลิปยาวประมาณสี่นาทีห้าสิบห้าวินาทีเลยนะ
จะเห็นพระรูปหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปี
กำลังวีดีโอคอลกับศรีกาเลย
มีการโชว์ช้างน้อยแล้วก็

ตายแล้วไม่อยากจะพูด
ไม่ดีอะทำไม่ดีมีร้ายอะ
หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปไม่ถึงสองชั่วโมง

พระครูไพโรธธรรมรุจินะคะ
เจ้าคณะอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์

ทราบว่าพระรูปดังกล่าวนี้เป็นพระประจำอยู่ที่วัดเขาช้าง

ให้เจ้าคณะตำบลนี้ไปลงตรวจสอบที่วัด
แล้วก็สั่งให้พระรูปดังกล่าว

พระครูไพโรธท่านก็บอกว่า พระที่ปรากฏในคลิปเนี่ยไม่ใช่พระในอำเภอดอนศักดิ์นะ
แต่มาจากพื้นที่อื่นมาขอจำวัดอยู่ชั่วคราวเท่านั้น
ซึ่งท่านก็ยืนยันว่าพระที่อยู่ในอำเภอดอนศักดิ์เนี่ยไม่เคยมีพระรูปใดเลยที่มีพฤติกรรมแบบนี้
มีแต่พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดนะคะ

เล่าข่าวพระก็อย่าเพิ่งมาว่าเรานะ
ก็คือพระดียังมีอีกเยอะ ยังมีอีก
แต่ที่ทำไม่ดีก็ต้องมาเล่าสู่กันฟัง

ก็ยังเกิดก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยนะคะ

มาเรื่องนี้กันบ้างเวลาไปเที่ยวงานวัด
มันมีมากมายหลายซุ้มหลายเกมหลายกิจกรรม
แต่หนึ่งในนั้นที่หลายคนสนใจคือ
ปาบอสาวตกน้ำ
สาวน้อยตกน้ำ เคยเล่นไหม

สาวไม่ต้องเดี๋ยวหนุ่มเขาจัดการเอง
อุ๊ยไหนอะ
โอ้โหน่ารักค่ะเอางี้เลยเหรอนี่ปลาอย่างนี้แล้วก็บอมลงไปเพราะหนุ่มตกน้ำ
ถามว่านี่คืองานวัดจริงหรือเปล่าเท่าที่เราดูมา

อยู่แถวเลียบ ด่วน เลียบ ด่วน รามอินทรา ย่านนั้นร้านอาหารเยอะ เหรอ เคยไปร้าน นี้เปล่า อ๋อ เป็นไง อ่า เจ็ดสิบ หกกาลาด อ๋อ พี่ฝนเคยไป พี่ฝนเคยไป ไปไป ไปร้านนี้แต่ไปงานวันเกิดเพื่อน แล้วพอจอดรถปุ๊บนะคะอัน นี้เล่าเล่านิด

ในแนวสไตล์ของเขา ก็จะมีอย่างเงี้ย มีพนักงานหนุ่มๆ หล่อๆมาให้บริ การ อ้าว่ สนใจก็ไปกันก็แล้วแต่นะแล้วแต่จะชอบ นะ อื ม น่ารัก ๆ ใช อืม อุ๊ย เขาขาว ๆ เหมือน เหมือน เหมือนคุณชนะเลยนะ แต่ถ้า คุณชนะตกน้ำ โอ้ยแต่ขาว ก็

เหมือนที่โป้เลยหรอครับ
แต่อย่างนี้ละกันเขาจัดขึ้นมาเป็นกิจกรรมสนุกขำไม่ต้องไปดามงดราม่า

เบรกนี้ผมย้ำนิดนึงนะเผื่อคุณผู้ชมจะพลาดไง
เรื่องของการส่งข้อความไลน์มาตอบคำถามของเรานะครับ
วันนี้เราถามไปผู้หญิงที่โชคดีอะที่ว่าถูกลอตเตอรี่แล้วก็ขอลาออกจากงานอะ
ก็ถามว่าลอตเตอรี่เนี่ยคือรางวัลอะไร
ที่ถูกนะอยากรู้ตอบมาให้ถูกนะครับ

คุณพ่อขอเช็คหน่อยขอดูเกรดของลูกหน่อยว่าเป็นอย่างไร

ถูกต้องครับดูซิว่าจะเป็นไปตามที่คุณพ่อเขาคิดไหมฮะ

ค่ะ
ภาษาไทย สามจุดห้า โอเค
คณิตศาสตร์ สองจุดห้า โอเค
วิทยาศาสตร์ สองจุดห้า
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสาม
เอ้ยแล้วก็สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้หนึ่ง

แสดงว่านี่ไม่มีศาสนาในหัวใจจรรยาบรรณไม่มี
ประวัติศาสตร์ได้ สามจุดห้า โอ้โห นี่เขาเรียกว่าติด อ่าสืบเรื่องราวของประวัติศาสตร์เก่งดีนัก
ป้องกันการ นี่นี่อันนี้อันนี้ทีเด็ด

คุณพ่อ คุณพ่อใจเย็นคุณพ่อ

เรียกเกรดคืน คือเรื่อง
สองเรื่องพอคุณลูกเนี่ยได้สี่เรื่องของการป้องกันทุจริตอะไร
อย่างนี้แหละเป็นวิชาที่เหมือนกับว่าสร้างเสริม
ใช่สร้างเกาะป้องกันไม่ให้เด็กโตไปเนี่ยทุจรงทุจริตใช่ไหม

การที่ได้เกรดดีเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะ
ว่าจะเกรดดีหรือไม่ดีอะไรยังไงเนี่ย
ละคนมีความถนัดที่แตกต่างกันคอยให้กำลังใจกัน
แล้วดูซิว่าเขาถนัดทางไหนแล้ว มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเขาไปในทางนั้นให้ถูกต้อง
ฮาลานหกนะฮะแต่จำได้คนคนนี้เนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยเป็น ดารานะเนี่ย
ขำนะแต่ว่าสังคมกับศาสนาได้เกรดหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งใจรอบหน้า จะทำได้ ไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปต่อนะคะคราวนี้มาดูหนูน้อยคนนี้กันหน่อย
บอกเลยว่าแม่อ่อนอ้อนคุณพ่อแบบน่ารักมากเลย
แต่ไม่รู้ว่าทำไมพอคุณแม่มาแล้วเปลี่ยนสีหน้าเลยอะ

แต่พอพลิกตัวมา พอพลิกตัวมาเห็นคุณแม่

อาจจะเป็นแบบว่าพอเห็นคุณแม่มาแล้วเหมือนว่าใส่ร้ายคุณพ่อไง
นี่ดูดิ หันมาเจอแม่ จะร้องเหรอ?
แต่เห็นแบบนี้อยากมีลูกเลยอะน่ารักมากเลย
ถือเป็นคลิปของความน่ารักของครอบครัวนะคะ
น่ารักจังเลยจ้ำม่ำเนอะ เนอะ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ ค่ะ
มาในเบรกนี้สนุกสนานกันต่อครับ ใช่แล้วค่ะ จะพาไปดูคอนเสิร์ตค่ะ
ส่วนมากคอนเสิร์ตเนี่ยแฟนคลับก็จะชูป้ายไฟใช่ไหม
มีชูป้ายไฟแต่นี่ไม่ใช่ป้ายไฟค่ะ
นี่แฟนคลับชูกระบองไฟอ่าไปไปดูไปดูเป็นใคร
นี่นี่นี่เป็นแฟนคลับแบบว่านี่พิเศษเลยชูกระบองไฟ
ไม่ใช่ป้ายไฟนะ นี่เป็นพี่ๆรปภน่ารักมากๆเลยนะ

ถือว่าเป็นการสร้างสีสันนะคะ นี่คือเป็นการ จัดขึ้น โอ้
งานจัดขึ้นที่ห้างเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะคะ เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดที่สาขาพัทยานะคะ
หรือว่าสร้างสีสันแล้วก็มีไฟวิบแวบให้ได้แบบชื่นใจนะ
ไอ้โบกอย่างนี้ให้นักร้องไม่ว่าหรอกค รับ อ่า
แล้วรถข้างหลังเขาจะไปกันยังไงล่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้บอกให้รถก็คือว่าให้เป็นสัญญาณนะคะว่าเอ้ยจะสนุกนะ

ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะเขาเขียนมาอย่างนี้จริงนะคะ
ได้เวลาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันแล้ว
วันนี้เป็นใครไปติดตามเลย
ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณรัชพลโค้สมบูรณ์
ตอบมาถูกตอบมาว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ก็เลยถามไปไงว่าสาวที่อยู่ในข่าวที่ว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่
แล้วต้องขอลาออกจากงานถูกรางวัลอะไรก็เลขท้ายสองตัวนั่นแหละ
ใช่แล้วค่ะก็รับรางวัลคิวเวอเชอร์ห้าร้อยบาทจากบิ๊กซีไปเลยนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะคะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะพวกเราทั้งสองคน
ก็ลาไปก่อนเนาะแต่ว่าพบกับพวกเราทั้งสองคนได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะ
เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง แห่งนี้นะคะ
จะลากันไปด้วยภาพของหนูค่ะ
หนู หนู เจ้าหนู

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาด

ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ